ตกลงสูตรหารร้อย ช่วยประเมินให้หน่อยฮะ
เมื่อกี้คุณหมอระวีบอกนับศพทหารได้แล้วเหรอ

เราพยายามต่อสู้ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ
รัฐมนูลหกสิบมีเจตนารมณ์อยู่สามข้อคือ
สสพึงมี ระบบจัดสรรผสมผสมแล้วทุกคะแนนไม่ตกน้ำ
เป็นระบบที่ยุติธรรมที่สุดในระบบการเมืองครับ
ดังนั้นเราก็พยายามสู้ว่าให้มีการเลือกตั้งครั้งหน้า
เป็นระบบหารด้วยห้าร้อย แต่เมื่อ สารวินิจฉัยแล้ว อืม
ว่าหารร้อยไม่ผิดตามที่เรายื่นไป ก็ถือว่าสงครามจบ
มันก็เป็นการเลือกตั้งระบบสองใบและหารร้อยแล้ว เพราะว่า ถ้าจบ
แม้ว่าถ้าคุณชวนยื่นหนังสือไปถึงท่านนายกมีเวลาห้าวันนาทีทอง
ที่สสและสวจะยื่นค้านได้อีก แต่เราก็คิดว่าน่าจะพอแล้ว
เอาเวลาไปช่วยเหลือประชาชนเอาเวลาไปเตรียมการเลือกตั้งจะดีกว่า

ไม่มีใครยื่นค้านนะก็ถือว่าสงครามจบนับศพทหารได้แล้ว
เพราะว่าศพทหารนี้จะเริ่มนับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันเลือกตั้ง
จะมีพักเล็กกี่ศพ จะน่าจะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ พรรคเล็กจะหายไปเยอะเลยเหรอ ครับผม
คุณมงคลกิจ ก็หายไปประมาณสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ตอนหกสองเนี่ยมีอยู่กี่พักนะพักละหนึ่งเสียงอ่า
พักละหนึ่งเสียงมีทั้งหมดสิบสามพัก สองเสียงมีหนึ่งพัก สิบสามพัก
แล้วก็สามเสียงมีสองพรรค แล้วก็ห้าเสียงมีสองพรรค อ่า
ครับผม คือเอาผมผมขอให้ประเมินตัวเลขก่อนดีกว่า อ่าฮะ
ถ้าใช้สูตรหารร้อย ถ้านั่นเท่ากับว่าสสเขตสี่ร้อยคนเนี่ย
อันนี้เขาเขตก็เป็นคะแนนของเขตเข้าไปเลย อ่าไม่เกี่ยวกันคนละส่วนกัน
ปีหกสองเราใช้บัตรใบเดียว ปาร์ตี้ลิสต์ตอนนั้นมีร้อยห้าสิบ บัตรใบเดียวครับ
เราต้องไปเอาคะแนนจากเขตมาหาร ครับแต่ตอนนี้เราจะเอาคะแนนของ
ปาร์ตี้ลิสต์เพียวๆหนึ่งหนึ่งร้อยคนโดยใช้สูตรหนึ่งร้อยหาร ใช่ไหม
ประเมินกันว่าคะแนนสอสอปาร์ตี้ลิสต์แต่ละคนต้องใช้คะแนนเท่าไหร่ฮะ
ก็นั่นสามแสนห้าถึงสามแสนแปดขึ้นอยู่กับว่าผู้มีสิทธิ์มา
ลงคะแนนเยอะมากมากหรือน้อยแต่ครั้งนี้มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง
เพราะว่าตั้งแต่รับหลักการเรื่องเรื่องบัตรสองใบแล้วก็หา
หนึ่งร้อยเนี่ย คือตัวผมเองเนี่ย ผมก็ ผมก็ชอบบัตรสองใบนะ
อ่าถ้าชอบที่สุดก็ต้องสองใบแบบหารห้าร้อยถูกป่ะ อืมอันนั้น
แสนกว่าคะแนนแต่อันนี้เพลินว่าสารรัฐมนุนตัดสินแล้วยังไงก็
สามแสนกว่าครับสามแสนห้าก็เราก็ต้องยอมรับตามกติกา
แต่ข้อดีของมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อดีของมันอ่ายังไง
เพราะว่าข้อเสียของครั้งที่แล้วคือพักเล็กเนี่ยมีเสบียงน้อย
มีกำลังน้อย ส่งผู้สมัครก็ส่งได้ไม่ไหว ครับ
เพราะว่าแค่ค่าสมัครก็อ่านแล้วถูกป่ะ มันบังคับ อ๋อคราวที่แล้วคือถ้า
บัญชีรายชื่อสามสสเขต เวลาเขาซื้อเขาซื้อกันที่สสเขต ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาซื้อสสเขตปุ๊บเขาจะได้เลือกนายกด้วยเขาจะได้บัญชีรายชื่อด้วยไปพร้อมๆกัน อ่า
แต่คราวนี้มันดีอย่างคือครั้งที่แล้วเนี่ยถูกบีบด้วยการ ต้องส่งสสเขตทั้งหมด
สามร้อยห้าสิบเขต มันไม่ใช่มันคือมันต้องไปแย่งคะแนนกับคะแนนซื้ออีก ยิ่งส่งเยอะได้คะแนนเยอะ
อืมแต่คราวเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันคนละใบและคนละเบอร์แล้วก็อันหนึ่งเลือกสสบัญชีรายชื่อ
อันหนึ่งเลือกสสเขต เวลาสสเขตเนี่ยสามหมื่นคะแนนก็ชนะกันแล้ว อ่า
แต่สอสอบัญชีรายชื่อเนี่ยสามแสนหกอย่างเงี้ยกว่าจะชนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเวลาสสเขตเวลาลงหาเสียงเขาก็คงหาเสียงให้เฉพาะตัวเขาเอง
เพราะมันคนละหมายเลขกับพักมันหาลำบากแล้วอีกอย่างถ้าเป็นคนคนชนบทเนี่ยเขาจำไม่ได้หรอก
แต่ปาร์ตี้ลิสต์จะเบอร์เดียวกันทั่วประเทศ ใช่ไหมฮะ ครับ ทั่วทั่วประเทศครับ ทั่วประเทศมันก็จะง่ายแล้วอย่าง เราเขาไม่บังคับส่งเขตด้วย
ส่งแค่เขตเดียวพออย่างนี้เป็นต้น อ๋อคือถ้าถ้าพลังธรรมใหม่หรือว่าไทยศรีวิไล
ส่งสสเขตเดียว เขต ไหนก็ได้ แต่บัตรบัญชีรายชื่อเนี่ย ส่งสสเขต เดียว ใช่ใช่
สสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย จะมีทั่วประเทศ สี่ร้อยเขต แล้วก็ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ประมาณหน่วยเลือกตั้งมีประมาณเท่าไหร่นะหมื่นหน่วยอะอืม
หมื่นหน่วยเขาก็ต้องมีบอร์ดบัญชีรายชื่อ บอร์ดสสเขตใช่ป่ะ ครับ
เพราะฉะนั้นบอร์ดสอสอบัญชีรายชื่อเราไม่ต้องติดป้ายหาเสียง
เราก็สามารถที่จะมีสสบัญชีรายชื่ออยู่ในบอร์ดนั้นได้
โดยที่ไม่ต้องติดป้ายก็ได้ งั้นถ้าเกิดถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งนั้นหมายความว่า
พักเล็ก และอาจจะได้คะแนนคะแนนเขตเอ้ยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย ประหยัดเงิน
อาจจะได้มากกว่าคราวที่แล้วก็ได้ เพราะเพราะเพราะคุณมี บัญชีรายชื่อ ทั้งประเทศก็โดย ส่วนใหญ่อะ ผม
ผมผมเทียบคะแนนจากพรรคประชาธิปไตยใหม่แล้วกัน
ประชาธิปไตยใหม่เคยลงเลือกตั้งปีห้าสี่ ได้หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกว่ากว่า ครับ อืม
แล้วพอมา ปี สองใบ ใช่สอง ใบสองใบแล้วก็แบบนี้เลย ปีห้า สี่ก็สองใบนะ อ่าสอง ใบ
แต่มันมีสอสอบัญชีรายชื่ออยู่ร้อยยี่สิบห้าคนมั้ง อ่า อ่า
แล้วตอนนี้ปีหกสองเนี่ยประชาธิปไตยใหม่คะแนนลดไปสี่เท่า เพราะเขาส่งเขตได้ไม่เยอะ
ไม่ไม่เกี่ยวส่งครบเลย เออส่งครบเลย ส่งครบด้วยเหรอ
แล้วแต่ตาเนี้ยคะแนนมันหายไปประมาณสี่เท่าอืม
ก็อย่าลืมว่ามันมันต้องเลือกทั้งบัญชีรายชื่อเลือกทั้งเขตเลือกทั้งนายก
เวลาเขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อเขตใช่ไหม
มันก็ซื้อซื้อหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้คะแนนเขาลดไปสี่เท่า
แต่ครั้งนี้เนี่ยพรรคเล็กอาจจะคะแนนเพิ่มมากขึ้นก็ได้ ก็โดยส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยแล้วจะเพิ่มขึ้นประมาณสี่เท่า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
ปีหกสองวันที่ยี่สิบสี่มีนาสองห้าหกสองแต่ณวันนี้ผมก็ทำผลงานมาพอสมควร
อืมในหลายหลายเรื่องด้วยกันซึ่งก็มีหลายบทบาทด้วยกันซึ่ง
ซึ่งที่ผมได้เปรียบคือผมมาอยู่ฝ่ายค้านตั้งเกือบสามปี เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีว